ไปที่โรงเรียนบ้านเกาะน้อยจังหวัดสุโขทัยกันบ้าง
เขามีการส่งเสริมให้เด็กเยาวชนให้นักเรียนนะครับ

ซึ่งปราชชาวบ้านท่านนั้นก็จะมาสอนเรื่องของงานปั้นสังคโลก
เป็นการสืบสารและอนุรักษ์นั่นเองครับ
โดยเด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านเกาะตำบลหนองอ้ออำเภอ
ศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยนะครับ
นี่ค่อยปั้นแล้วก็เตรียมที่จะเขียนขึ้นมาแบบนี้
เขาบอกว่าเป็นการสืบทอดภูมิปัญญาการทำ
เครื่องสังคโลกในชุมชนที่มีมากว่า เจ็ดร้อย ปี

โอ้โหเมื่อกี้นึกว่าเป็นฝีมือผู้ใหญ่นะนี่ฝีมือเด็กนะครับ เออ ค่ะ
โดยผู้มนวยการโรงเรียนบ้านเกาะน้อยนะครับ

โรงเรียนอยู่ในเขตอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยนะครับ
ภายในกำแพงเมืองเป็นแหล่งผลิตเครื่องสังคโลกที่ใหญ่ที่สุด
และมีชื่อเสียงของอาณาจักรสุโขทัย
เรียกกันว่าเตาทุเรียงนะครับ
เป็นภูมิปัญญาของบรรพบรุษที่มีมานานแสนนานแล้วนะครับ
สืบทอดกันมากว่าเจ็ดร้อยปี
ในปัจจุบันได้มีการส่งเสริมอนุรักษ์การทำเครื่องสังคโลกในชุมชน
เพราะว่ารอบโรงเรียนมีแหล่งผลิตมากมายหลายแห่ง
ก็จะเป็นการสร้างรายได้ให้กับชุมชนเป็นอย่างดี
และที่สำคัญเป็นการสืบสารนะคุณ
ให้เด็กรุ่นใหม่ได้สืบสารศิลปะแบบนี้
อีกหน่อยเดี๋ยวกลัวว่าจะหายไปนะครับ
ซึ่งชามสังคโลกนี่มีอายุเป็นพันปีแล้ว

ครับแล้วเด็กก็จะได้สืบสารต่อ
แกะทั้งเขียนทั้งปั้นแบบนี้นะครับ
โดยโรงเรียนวัดเกาะน้อยบอกว่าให้ความสำคัญจริง
กับงานศิลป์แบบนี้การอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นแบบนี้นะครับ
ได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนนำภูมิปัญญาวัฒนธรรมท้องถิ่น
โดยมีผู้เชี่ยวชาญด้านการปั้นสังคโลก

มาถ่ายทอดให้กับนักเรียนได้ปฏิบัติจริง
เริ่มตั้งแต่ชั้นอนุบาลคุณก็ได้ทำแล้วนะ
นะครับได้ฝึกปั้นดินน้ำมันก่อน
เพื่อเป็นการฝึกทักษะของกล้ามเนื้อต่าง
แต่ลูกอนุบาลหนึ่งอนุบาลสองยังเขียนไม่ได้ไง
ปั้นไปก่อนลูก นี่สำคัญเลยทุกคนต้องปั้นได้
ปั้นเนี่ยงูใช่ไหม งูง่ายสุด
เป็นการเปิดจินตนาการแล้วก็ฝึกสมาธิด้วยนะครับ
ส่วนป๑ถึงป๓ก็ปั้นรูปสัตว์โดยเรียนแบบของโบราณแล้วนะ
เช่นช้างม้าวัวควายไก่เต่านกคุ้ม
เพื่อเป็นของที่ระลึกให้กับนักท่องเที่ยว
แวะมาเยี่ยมชมโรงเรียนเด็กตั้งใจมากนะครับ
ส่วนป สี่ ถึงป หก พี่โตหน่อยก็จะสอนการปั้นขึ้นรูปสังคโลกแล้ว
อย่างเช่นอาจารย์ชามถ้วยหายแบบนี้
แล้วก็ได้ฝึกเขียนลายที่ละเอียดยิบลงไปแบบนี้ด้วยนะครับ
ก็โดยส่วนใหญ่จะเป็นลายปลาอย่างที่เห็นนี้นะฮะลายดอกไม้
และจากนั้นเด็กก็นำไปเผาที่เตาในหมู่บ้าน

ซึ่งนักเรียนจะได้ความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน
เพื่อเป็นรายได้เสริมอีกทางหนึ่งด้วย
ดีจังกิจกรรมใกล้ชุมชนแบบนี้นะฮะ
เป็นการช่วยกันอนุรักษ์ด้วยนะคะ